เพราะว่าช่วงนี้คนขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศหนาวอากาศเย็นกันเยอะเลย
มากที เดียวค่ะ แล้ว คุณคิดดูว่า ดอยอินทนนท์ตอนนี้นะฮะ

เมื่อวานนี้น้ำค้างก็เกาะบนยอดย่าวันนี้ไปเกาะที่รถของเจ้าหน้าที่
ใช่ครับไปดูตามรถตามราเลยคุณฮะ
เพราะว่าทั้งกระโปรงรถทั้งกระจกรถเนี่ย
ปรากฏว่าเขาบอกเอ๊ะหิมะตกใส่รถหรือเปล่า
ขาวจริงเลยนะฮะเป็นน้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นนะครับ
นอกจากเกาะบนยอดย่าแล้ว ยังมาเกาะหน้ากระจกรถแบบนี้อีก ค่ะ
เพราะว่ายอดดอยอินถนนนะฮะ
อุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียส

ส่วนตรงจุดที่ทำการอุทยานหกองศาเซลเซียส
ส่วนที่เห็นเป็นน้ำค้างแข็งบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์
กิโลเมตรที่สี่สิบสองและกิโลเมตรที่สี่สิบหก

เขาบอกว่ารถยนต์ของเจ้าหน้าที่ที่จอดไว้

มีเกร็ดน้ำเกาะเข้าไปอีกตามกระจกและตัวรถเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าโอ้เหมือนไปจอดรถอยู่กลางเมืองหิมะเลย

ใช่ครับส่วนไปส่องดูยอดย่า

เหมือยขาบน้ำค้างแข็งเกาะแบบนี้นะฮะ
หลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวไปเห็นก็ตื่นเต้น
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
บอกโอ้นานปีทีหนนะฮะ

จังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยว
ในช่วงบรรยากาศที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าหนาวจัดนะครับ
เพราะว่ายอดดอยวัดอุณหภูมิได้ที่หนึ่งองศาเซลเซียส
กิวแม่ปานก่อนหน้านั้นศูนย์องศาแล้วนะ
วันนี้อุ่นมาเล็กน้อยคือหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนที่ทำการอุทยานหกองศาเซลเซียสนะครับ
นายกฤษยามคงสตรีผู้มนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ

ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จองที่พักคึกคักมากเลยคุณ

ให้ระมัดระวังหลายเรื่องหน่อย

พออากาศเย็นแบบนี้มันมีหมอกตอนเช้า
ขับรถขับราท่านต้องระมัดระวังด้วย
สอง ท่านต้องตรวจเช็คสภาพรถของท่าน

สาม เชื่อคำเตือนเจ้าหน้าที่จราจร

สี่ เรื่องของ จุดตรวจจุดสกัดต่างๆ
โดยเฉพาะจุดคัดกรองด้านสุขภาพคุณ

ป้องกันโควิดสิบเก้าอันนี้ต้องเน้นย้ำเลย

พวกเราจะต้องขึ้นไปเที่ยวบนดอยแบบกาดไม่ตก
ท่านต้องเตรียมพร้อมในการต่อยเสมอเหรอ
กาดต้องไม่ตกนะฮะต้องไม่ประมาทด้วย
และอีกอย่างเรื่องของสุขภาพกายของท่าน
ต้องดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองก่อนขึ้นไป
เพราะว่าบางทีขึ้นไปไปเจออากาศหนาวมาก

บางคนอยู่ในพื้นที่สมมุติโอ้โหเราเคยอยู่ในเมืองนะ

ปรากฏขึ้นหนาวขึ้นดอยแบบนี้มันหนาวจัดนะฮะ
ก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ
ส่วนแหล่งท่องเที่ยวของเชียงใหม่อย่างดอยอ่างขางดอยสุเทพ
ขุนนางดอยม่อนแจ่มคนเยอะเลยเหมือนกัน
แล้วก็ดอยผ้าห่มปกอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ก็คนเยอะแต่ว่ากรณีของดอยผ้าห่มปกเนี่ยนะฮะ
เย็นวันก่อนนะหญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวลำพูน
ขึ้นไปเที่ยวนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
เขาบอกน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เข้าห้องน้ำนานเพื่อนเข้าไปเคาะเข้าไปเรียกนะฮะ
ก็ไม่เปิดทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปดูแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับก็เตือนแหละฮะ
เรื่องของสุขภาพของท่านด้วยนะฮะ
จากเหนือเดี๋ยวเราไปอีสานกันหน่อยฮะ
ทางภาคอีสานคุณผู้ชมอยากพาไปดูที่นี่กันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดกาลสินคึกคักมากดูสิ
พ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกหลาน
โอ้โหไปตื่นเต้นกับไดโนเสาร์
เต็มไปหมดเลยนะคะที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ
เป็นสวนไดโนเสาร์อยู่ในตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เขาทำเป็นสวนสาธารณะเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย
อำเภอสหัสขันเป็นอำเภอที่มีเสน่ห์นะคุณนะ
วัฒนธรรมก็ดีนะฮะวิถีชีวิตก็แบบน่าสนใจมาก

แล้วปกติเนี่ยทุกอย่างก็น่าไปเที่ยวอยู่แล้ว
ตอนนี้อากาศเย็นยิ่งหน้าเข้าไปใหญ่เลยนะคะ

ไปที่สวนสาธารณะไดโนเสาร์แห่งนี้ไปดูฝูงไดโนเสาร์

สายพันธุ์กินพืชสายพันธุ์กินเนื้อ
คือเด็กส่วนใหญ่พอไปอยู่ที่นี่แล้ว
โอ้โหวิ่งกันสนุกสนานไปหมดนะคะ

ลงในโซเชียลลงในโลกออนไลน์กัน

นักท่องเที่ยวต่างบอกว่าที่นี่นะสวนไดโนเสาร์ที่เนี่ย
เขามีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์

อากาศเย็นสบาย อยู่ได้ทั้งวันเลย ใช่ฮะ
บางคนเอาเสือไปนอนปูเล่นเลยนะคะ

จอดรถแวะชมกันอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะ

ไปอีกที่หนึ่งคืออากาศดีตลอดทั้งปี

อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาบอกเต็มนะคุณ

คือเมื่อวานวันหยุดแล้ววันแรกใช่ไหม

วันที่สิบนะฮะวันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคม

นักท่องเที่ยวขึ้นไปพักที่อุทยานอย่างต่อเนื่องเลยนะ

หรือพากันมากางเต็นต์เป็นกลุ่มกับเพื่อน
ส่วนใหญ่นะคุณนะก็ต้องเตรียมมาอาหารการกิน
หม้อเมอร์ เอามาพร้อมเลยนะฮะ
เอาวัตถุดิบไปประกอบอาหารกันข้างบนเลยอะ
เวลาไปกางเต็นต์นะแล้วก็ไปนอนหนาวเนี่ย

หมูกระทะ จิ้มจุ่มอะไรแบบนี้นะ หมูกระทะ

แล้วก็กินตอนอากาศเย็นนะสบายนะฮะ
แล้วก็นอนรับลมหนาวในช่วงค่ำคืน
แต่อย่าลืมนะฮะเตรียมเครื่องกันหนาวของท่าน

มีอุณหภูมิที่หนาวเย็นตั้งแต่ช่วงค่ำ

อุณหภูมิประมาณสักสิบเจ็ดองศาเซลเซียส

แต่กลางคืนมันแบบมีลมด้วยมันหนาวเลยนะฮะ
แล้วก็พื้นที่ ลานกลาง เต็นท์ผา กล้วยไม้ที่จะเข้า มาในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ

อุทยานยังคงจัดพื้นที่กลางเต็นต์เพิ่ม

ส่วนมาตรการในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด

เจ้าหน้าที่เขาจะคอยตรวจตาดูนะฮะ

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านอยู่กับคนเยอะ

เอาขยะขึ้นไปแล้วเนี่ยเอากลับลงมาด้วย
กลับลงมาด้วยมือไม้ต้องล้างนะ
แอลกอฮอลต้องติดตัวอยู่เสมอนะครับ

ที่บอกให้เอากลับลงมาด้วยเพราะ

ถูกต้องนะคะเดี๋ยวกินเข้าไปก็จะเป็นอันตราย

อยากจะสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็มีคำถามว่า

หน้าอากาศจะเป็นยังไง เห็นเขาว่านักวิชาการบอกอากาศจะอุ่นขึ้น
โอ้โหเราก็ยังอยากสัมผัสอากาศหนาวตกลงเป็นไงฮะ
อย่าเพิ่งพับเก็บนะคะอย่าเพิ่งเก็บเสื้อผ้าเตรียมไปเที่ยวกันได้ต่อค่ะ
เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะยังมีข่าวดีว่าประเทศไทยของเรา
จะยังคงหนาวยาวนานไปจนถึงกลางเดือนเลยนะคะจนถึงปีใหม่เลยนะคะ
และที่สำคัญอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้สัมผัสอากาศนะคะ
ในกรุงเทพเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยแตะสิบห้าองศาเลยนะ
โอ้ กรุงเทพผมเคยเจอกับอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา ใช่ ค่ะ
ผมก็ว่าหนาวแล้วนะ แตะสิบห้าเลยเหรอฮะ อันนี้สิบห้านะคะ
ลองเตรียมตัวดูนะคะแล้วมาดูรายละเอียดกันเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้หลายคนนะคะแน่นอนพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาว
แต่ถ้าใครมีแผนจะเดินทางไปภาคใต้ตอนล่างมาดูกันหน่อย
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศทางภาคใต้ ภาคใต้ตอนล่างสัปดาห์หน้า
อาจจะต้องระวังกันหน่อยอันตรายจากฝนตกหนักยังคงมีอยู่นะคะ
เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศมาเลเซียตอนล่าง
แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณทะเลจีนใต้ฝั่งตะวันออกอะค่ะ
ที่เขาจะพัดพาความชื้นเข้ามาสู่อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนล่าง
คือลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคใต้ตอนล่างนะ
ตั้งแต่สุราธานีจนถึงนราธิวาส
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
เยอะนะฮะจำได้ไหมครับปัจจัยช่วงที่น้ำท่วมภาคใต้เนี่ย
เพราะว่าเจ้านี่เหมือนกันทั้งมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้
แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำแถวมาเลเซีย

ตัวนี้แหละที่ทำให้ก่อนหน้านี้บ้านเรา

อ่าลักษณะอากาศแบบนี้ก็จะเป็นไปตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ
ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเลย
โดยฝนจะเน้นตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะคะ
ช่วงสัปดาห์คริสต์มัสภาคใต้
ยังคงต้องรับมือกับพายุโซนร้อน
ที่จะเข้ามาสลายตัวอีกลูกด้วย

น้ำเพิ่งจะลดลดลงไปนี่เอง
ใช่นะคะยังคงต้องติดตามเรื่องของฝนฟ้าอากาศ

ทีนี้มวลอากาศเย็นมาดูกันบ้าง
มวลอากาศเย็นกำลังแรงที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศ

ที่จะทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
คือบ้านเราเนี่ยจะมีอากาศหนาวรุนแรงค่ะคุณ
แล้วก็ลมหนาวครั้งนี้จะแผ่ความเย็นมาไกล
ถึงภาคใต้ตอนบนด้วยจะได้สัมผัสอากาศหนาวด้วย
คาดว่าจะหนาวยาวนานไปจนถึงปีใหม่

ประมาณสัก สิบสอง ไปจนถึง สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ โอ้หนาว

คือผมไม่ค่อยเป็นห่วงคนที่อยู่ภาคกลาง
หรือว่าคนที่ อยู่ในพื้นที่อุ่น
แต่ว่าถ้าคนอยู่พื้นที่สูงยอดดอยยอดภูเราเป็นห่วงจริง

เพราะว่าเรื่องของเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งผมเนี่ยยัง

ใช่นะฮะก็ฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลนะครับ